เครปบุฟเฟ่ไส้ทะลัก

เพราะว่าเขาขายมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ

ไส้มันพับไม่ได้กันเลยทีเดียวคุณ
ให้ดูหน้าตาก่อนเห็นไหม

ไข่ทั้งชีสทั้งผักโขม

อืมนี่แหละเต็มไปด้วยคุณภาพ
คับแน่นเครื่องไปหมดเลยนะคะแล้วก็ร้านนี้นะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เครปร้านนี้ชื่อว่าเครปบุฟเฟ่ไส้ทะลักพับไม่ได้ค่ะตั้งอยู่ริมถนนดอนนกกลางเมืองสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ
คุณกระหนกการจันแก้วเจ้าของร้านบอกว่าเครปร้านนี้นะคะจะมีแป้งให้เลือกสามชนิด
คือแป้งเนยสดแป้งช็อกบราวนี่แล้วก็แป้งชาโคร ครับ
ส่วนปริมาณไส้ต่างก็จะใส่เยอะเต็มที่โดยมีไส้ให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบชนิด
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ขออภัยคุณผู้ชมเจ็ดสิบชนิดไม่ใช่เจ็ดสิบปี อ้าวเยอะ
โบราณ ก็อายุเท่าคุณชนะเลยนี่คุณพี่เขายังเด็กอยู่ ยังไม่ถึงแค่หกสิบเก้า
มีไส้เยอะมากเจ็ดสิบชนิดเลยนะคะ
แล้วก็สามารถเลือกกันได้แบบตามใจชอบ
มีทั้งไส้แบบหวานก็มีข้าวก็มีคุณเห็นไหม
เนยถั่วก็มีอะไรเมื่อสักครู่นี้ช็อกโกแลตก็มีนะคะ
ถูกอกถูกใจกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นลูกค้ามากเลย
กลุ่มพนักงานบริษัทก็พากันมาอุดหนุนเป็นประจำเลยนะคะ
ส่วนไส้ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากที่สุดเนี่ย
ก็จะเป็นพวกไก่หยองทูน่าปูอัดนะคะ

ซึ่งราคาเคลปเริ่มต้นที่ชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าหากลูกค้าเนี่ยสั่งแบบบุฟเฟ่ไส้ทะลักนะคะ
ก็จะอยู่ในราคาชิ้นละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ

ก็จะใส่แบบเต็มที่อัดแน่นเลยนะคะ

ชนิดที่เรียกได้ว่าพับแทบจะไม่ได้อย่างที่ดิฉันบอกนะคะ

ร้านเครปบุฟเฟ่ไส้ทะลักพับไม่ได้นั่นเองนะคะ
โอ้เรียกได้ว่าไส้เยอะจริง

เครปเนี่ยที่เขาใช้แป้งที่มันดำเนี่ยนะครับ

กำลังได้รับความนิยมเป็นถ่านชนิดหนึ่ง

แต่ว่าทานได้นะคุณผู้ชมไม่อันตราย

เปิดมาได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น

ใช่แต่ว่าลูกค้าเนี่ยแน่นร้านไปหมดเลยนะ
ที่สำคัญนะคะร้านนี้เปิดทุกวันเลย

ก็ไปลองลิ้มชิมรสเคลปไส้ทะลักอันนี้ดูนะคะ
บอกเลยว่ารับรองว่าคุ้มแน่นเครื่องเวอร์